ยังอยู่กันที่เรื่องของการเมืองค่ะแต่อันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของกลิ่นที่คุณคิงบอก
กลิ่นมันเริ่มมาตุตุซะแล้วค่ะเมื่อมีการไปจับอสมได้พร้อมเงินจำนวนหนึ่งและยังมีโพย
โพยเป็นโพยรายชื่อถึงยี่สิบแปดแผ่นลักษณะเอ๊ะเขาบอกว่าเป็นเงินที่ผู้ใหญ่ให้เอาไปแจก
เพราะจะไปซื้อเสียงให้ผู้สมัครพรรคดัง เรื่องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวลองดูคลิปหน่อยค่ะ

คือป้าเนี่ยเหมือนกับว่าจะพยายามจ่ายเงิน สามพัน ให้ เจ้าหน้าที่ เนี่ย
แล้วจะมาเอากระเป๋าของตัวเองคืนอีกเจ้าหน้าที่เลยบอกว่าอย่างนี้จะโดนสองข้อหานะเนี่ย
คือจะขัดขืนการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยนะอันนี้จะเพิ่มอีกหนึ่งข้อหานะป้า

แล้วเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ก็พยายามบอกไม่ได้ไม่ได้เห็นป้าเมื่อกี้ปะ
จับเงินนับเงินออกมาแล้วอะแล้วจะยัดให้อย่างนี้
แต่ว่าคลิปอะเขาถ่ายกันอยู่นะคะ คือกล้องเนี่ยก็จับอยู่นะอ่า
คุณผู้ชมคะนี่คือคลิปตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปบุกตรวจค้น
การกระทำความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่ไหนกาญจนบุรีเขตหนึ่งนะคะ
อย่างที่เห็นล่ะค่ะเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นผู้หญิงคนนี้คุณป้าท่านนี้ล่ะค่ะ
เป็นอสมด้วยนะในเขตพื้นที่ตำบลเกาะสำโรงค่ะที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี
คือเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาได้เบาะแสมา ว่าคุณป้าท่านนี้รับหน้าที่นำเงินจากหัวคะแนนของผู้สมัครพรรคใหญ่รายหนึ่ง
ในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดกาญจนบุรีนี่แหละไปแจกให้กับผู้ที่มีรายชื่อ
ซึ่งเขามีโพยรายชื่อมาด้วยในการรับเงิน
พอเจ้าหน้าที่แสดงตัวเข้าตรวจค้นคุณป้าพยายามติดสินบน
ด้วยเงินจำนวน สามพัน บาทแล้วขอว่าอย่าจับป้าเลย
แต่เจ้าหน้าที่ไม่ได้รับแล้วก็ไม่ยินยอมนะคะ พยายามตรวจกระเป๋าที่ใส่เงินและโพยรายชื่อที่ซุกซ่อนอยู่
ภายในบ้านสุดท้ายพบเงินจำนวน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท
และยังมีโพยรายชื่อ ยี่สิบแปด แผ่น
นำตัวส่งตำรวจสภเมืองกาญจนบุรีดำเนินคดีนะคะ
ทีมข่าวเราเลยตรวจสอบข้อมูลค่ะเอาให้แน่ชัดว่าตกลงเป็นยังไง

นะคะ เกิดขึ้น แปด พฤษภาคม นี่น่าจะเป็นโพยใช่ไหมคะ
มีรายชื่อคนแต่ไม่รู้ว่าอันนี้คือ

อ๋อและทีนี้เนี่ยคือจากการตรวจสอบของทีมข่าว
ตรวจสอบของทีมข่าวของเราบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น

ผู้หญิงในภาพชื่อนางเอก็แล้วกันนามสมมุตินะ

ที่รู้มาว่าคือคุณป้าท่านนี้เป็นอสม.

ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่ชื่ออ้อย
มาติดต่อขอให้ช่วยผู้สมัครสอสอรายหนึ่ง
เอาเงินมาให้แล้วมีรายชื่อมาด้วย

ถ้าหากว่าเอาไปจ่ายให้ตามรายชื่อที่ในโพยนี้เหรอ

แต่ป้าเขาก็พูดเหมือนกับว่าเขาไม่ทำหรอก

ถ้าคุณอยากฟังว่าเขาชี้แจงยังไงบ้าง

ค่ะ ป้าป้ายังไม่ได้เลย ถ้าป้าเอาสักได้เลยให้ป้าสิยังไม่รู้ป้าไม่รู้จริงๆคนที่เอามาให้เขาก็ยังไม่ได้บอกเบอร์เขาก็ให้ตังค์มาว่าเดี๋ยวจะบอกว่าเบอร์อะไรป้าก็กลัวบ้าถ้าป้าบอกเบอร์นู้นเบอร์นี้ไป
เขาไม่รู้เรื่องกับป้า เขาไม่รู้เรื่องกับป้าแล้วเขาจะบ้าไหมป้าไม่รู้จริงๆให้ป้าตายโหง
โอ้โหทีมข่าวก็คงพยายามถามแหละ
เบอร์อะไรเหรอ พรรคอะไร

ป้าบอกเบอร์ไปเดี๋ยวมันก็มั่ว

แล้วกล้าบอกเลยนะบอกสาบานนะป้าไม่รู้

ใช่คืออย่างนี้เลยนะคะ

เพราะยังไงต้องเอาผิดให้ถึงหัวคะแนน

ฝากด้วยครับเพราะว่าการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย